กรยานยนต์ออกจากบ้านนะคะเป็นเวสป้าค่ะ
ขี่ไปแล้วไม่กลับบ้านมาอีกเลยนะคะ
ที่บ้านออกตามหาสรุปไปเจอเป็นศพเพราะว่า
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้งนั่นเองนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุสานค่ะ
พื้นที่หมู่ที่สี่ตะบนบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้ง

นำกำลังไปตรวจสอบพร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
พบศพนายอุกฤษป่วนสิริอายุสามสิบสามปีเป็นชาวศรีราชา
สภาพศพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดมีบาดแผลที่ใบหน้าที่ศีรษะ
ห่างออกไปไม่ไกลพบรถจักรยานยนต์เป็นเวสป้าสีเหลืองค่ะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่สภาพพังเสียหายเลย
จากการตรวจสอบร่างของผู้เสียชีวิตไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
สอบถามญาติค่ะให้การว่านายอุกฤษป่วนสิริออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวาน
คือขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปแล้วไม่ได้บอกใครว่าจะไปไหน
กระทั่งวันนี้มีเพื่อนบ้านมาแจ้งว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุอาจจะมาจากความมืด
เพราะถนนเส้นนี้ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างและจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขับขี่มาด้วยความเร็วเกิดหลุดโค้งค่ะพลิกคว่ำ
หน้าไปฟาดกับก้อนหินหน้าสารพระภูมิพอดีจึงเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ส่วนญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะคะตำรวจมอบศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ